กว่า เก้าสิบ ปีหลังจากที่อนุญาตให้ผู้หญิงมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งเป็นครั้งแรกในสหรัฐ
วันนี้ถือว่าเป็นการเปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่
แล้วก็เป็นการทำลายเพดานแก้วที่มีมานาน
ในการลงชิงชัยสู้ศึกเลือกตั้งประธานาธิบดี

ความแตกแยกภายในพักที่เริ่มขยายวง
ทำให้บรรดาผู้นำระดับสูงของพัก
พยายามที่จะกลบรอยร้าวภายใน
ด้วยการสร้างกระแสของความเป็นเอกภาพ
โดยใช้ที่ประชุมใหญ่ของพักที่เพิ่งจะปิดฉากลงไปเมื่อคืน
เป็นตัวส่งให้ฮิลาลีสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่อีกครั้ง
ในการขึ้นเป็นประธานธิบดีหญิงคนแรกของสหรัฐอเมริกา
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณจุธารัตน์เอี่ยมอำพันธ์ครับ

นี่คือวินาทีประวัติศาสตร์ที่นางฮิลารีคลินตัน
ประกาศรับหน้าที่เป็นตัวแทนของพักเดโมแครต
ชิงชัยในตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาอย่างเป็นทางการ
ในการประชุมแห่งชาติพักเดโมแครต
ในเมืองฟิลาเดเฟียรัฐเพนซิวาเนียสหรัฐอเมริกา
หลังได้รับการคัดเลือกจากที่ประชุมใหญ่ของพัก
นับว่าเธอเป็นผู้หญิงคนแรกในประวัติศาสตร์ชาติสหรัฐ
ที่ได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนพรรคเดโมแครตเพื่อชิงตำแหน่งประธานาธิบดี
นางคลินตันยังคงให้คำมั่นว่า
จะทำให้สหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่ดีสำหรับทุกคน
พร้อมกล่าวย้ำให้ชาวอเมริกันรวมกันเป็นหนึ่งเดียว
ขณะเดียวกันก็กล่าวโจมตีไปถึงนายโดนัลด์ทรัมป์
ที่พยายามจะแบ่งแยกชาวอเมริกันออกจากส่วนอื่นของโลก
และทำให้ชาวอเมริกันแตกแยก
ก่อนหน้านี้นายบารักโอบามาผู้นำสหรัฐ

รวมทั้งอดีตประธานาธิบดีบิลคลินตัน

สนับสนุนนางฮิลลารีคลินตันอย่างเต็มที่

และรวมชาวเดโมแครตให้เป็นหนึ่งเดียวอีกครั้ง

ที่ถึงกับกล่าวว่านางคลินตัน

ที่จะเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐ

Or a woman, not me, not Bill, nobody more qualified than Hillary Clinton to serve as President of the United States of America. นอกจากนี้นายโอบามายังได้กล่าวโจมตีนายโดนัลด์ทรัมป์
ตัวแทนชิงชัยตำแหน่งประธานาธิบดีจากพรรครีพับลิกันว่า

และยังโกงค่าจ้างของลูกจ้าง
แล้วกลุ่มผู้สนับสนุนนายทรัมป์จะมั่นใจได้อย่างไร
ว่าในทรัมป์จะเป็นปากเสียงของชนชั้นแรงงานได้อย่างแท้จริง

เน้นชูความเป็นเอกภาพของพัก

เพื่อหวังว่าจะสามารถลบรอยร้าว

ที่กำลังเป็นปัญหาใหญ่อยู่ในเวลานี้
ก่อนหน้านี้นายเบอร์นี่แซนเดอร์คู่แข่งคนสำคัญ
ได้แสดงสปิริตสละสิทธิ์นี้ให้แก่นางคลินตัน
ในขณะที่มีการสรุปผลคะแนนในแต่ละรัฐ

เป็นตัวแทนพักชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ
กระแสความไม่พอใจและท่าทีประท้วง
ของกลุ่มผู้สนับสนุนนายแซนเดอร์สแบบนี้

เริ่มมีท่าทีหันมาให้การสนับสนุนนางฮิลลารีคลินตัน
และยิ่งปะทุหนักขึ้น เมื่อวิกิลีกส์ได้เปิดโปงอีเมล
ลับเกือบ สองหมื่น ฉบับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ซึ่งชี้ว่ามีความพยายามในการสกัดนายแซนเดอร์ส

เพื่อไม่ให้แซนเดอร์สสามารถสะสมคะแนน
คณะผู้เลือกตั้งชนะนางคลินตันได้ Please welcome to the stage Florida Representative and Chairperson of the Democratic National Committee, Debbie Wasserman Schultz.
การเปิดโปรงดังกล่าวยังสร้างความอับอายอย่างหนัก
ให้แก่นางเดบบี้วาสเซอร์แมนชูส
ซึ่งขอลาออกจากตำแหน่งประธานพัก
หลังเนื้อหาจากอีเมลฉบับหนึ่งเป็นคำกล่าวของเธอเองว่า
แซนเดอร์สไม่มีทางได้เป็นประธานาธิบดี
ซึ่งแม้ภายหลังคณะกรรมการบริหารพัก
จะมีแถลงการขอโทษแซนเดอร์สอย่างเป็นทางการ
แต่ก็ไม่ได้ทำให้สถานการณ์ดีขึ้น
โดยกลุ่มผู้สนับสนุนนายแซนเดอร์สยังคงแสดงออก
ด้วยการโหในทุกช่วงที่มีการกล่าวถึงนางคลินตัน

ประกาศหลีกทางให้นางคลินตันเป็นตัวแทนพรรคต่อไป
นักวิเคราะห์มองความแตกแยกภายในพรรคเดโมแครตว่า
น่าจะเป็นอุปสรรคสำคัญในการทำงานของพักในอนาคต
เพราะแม้นายแซนเดอร์สจะยอมหลีกทางให้นางคลินตัน
โดยอ้างเหตุผลว่าต้องการให้เกิดความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันภายในพัก
และต้องการจับมือกันเพื่อหวังชัยชนะเหนือนายทรัมป์
แต่ผู้สนับสนุนของเขายังคงไม่เชื่อในเหตุผลดังกล่าว
และตอนนี้ดูเหมือนว่านายแซนเดอร์
จะไม่สามารถควบคุมผู้สนับสนุนของเขาได้อีกต่อไป
ซึ่งนี่อาจจะสร้างปัญหาระยะยาว
แม้ว่าพักเดโมแครตจะได้ชัยชนะ
จากการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ตาม

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ทุกคนต่อไปต่อไปทุกคน